คุณผู้ชมพูดถึงโซเชียลอันนี้โซเชียลเขาแชร์คลิปกันใช่ไหมคราวนี้
ก็เป็นเรื่องที่แชร์กันในโลกโซเชียลเหมือนกันค่ะ
อย่างที่บอกไปเรื่องของนัดโอนเร็วนัดโอนไว

คุณผู้ชมไปคุยกับผู้หญิงคนนึงที่ชื่อว่าน้องขวัญ
แล้วคุยกันไปคุยกันมาผ่านทางไลน์
มีการโอนเงินให้จากฝ่ายผู้ชายเนี่ย
โอนไปให้ผู้หญิง แปดหมื่นเก้าพัน กว่าบาท

แต่ท้ายที่สุดนะติดต่อผู้หญิงไม่ได้

มีคนมาร้องที่รายการรถปลดทุกข์

ว่าผู้เสียหายคือนายสรชัดผลวัฒนา

แล้วก็รู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อว่านางสาวขวัญ
ทีนี้ก็มีการแลกไอดีไลน์กัน
ต่อมาเนี่ยค่ะก็คุยกันก็แชทกันผ่านทางไลน์
แล้ววันที่เกิดเหตุคือคุยกัน
วันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน
วันที่เจ็ดเนี่ยนะคะนางสาวขวัญเขาก็คุยไลน์
เติมน้ำมันไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันเลย
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นฝ่ายผู้ชาย

ให้ยืมเงินโอนเงินให้
พอโอนเงินให้ไปฝ่ายผู้หญิงบอกว่า

เดี๋ยวฉันจะคืนให้ทุกอย่าง

สักพักหนึ่งฝ่ายหญิงก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปส่งครีม
ไปไกลเลยกลัวค่าน้ำมันจะไม่พออะไรแบบนี้ค่ะ
มันกลายเป็นว่าฝ่ายชายโอนเงินไปให้เรื่อย
จากวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า สาม วัน
โอนเงินไปทั้งหมด แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ บาท
แล้วนางสาวขวัญย้ำเสมอเลยขวัญเกรงใจนัทจังเลย
แต่ยังไงขวัญกลับไปเดี๋ยวขวัญจะคืนให้นะ
ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะคือไม่ได้คืนนะ
คือถามเรื่องเงินไลน์ไปถามเรื่องเงิน
สุดท้ายเนี่ยโดนบล็อกไลน์ติดต่อไม่ได้หายไปเลย
แต่นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้เสียหายก็คือนายนัทหรือว่านายสรชัดเนี่ยนะคะ
ก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดเลยจากทางศูนย์บริการโทรศัพท์
จากโซเชียลมีเดียที่มีการแชร์ภาพ
แล้วก็ข้อมูลของผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าชื่อนางสาวขวัญเนี่ย
แต่หลักฐานที่เอาให้ตำรวจเนี่ยเขาใช้ชื่อว่านันนลินพักควัฒน์สุวรรณ
อันนี้เป็นหลักฐานที่มาจากเพจ หนึ่งสองสาม คนดีมีน้ำใจนะคะ
ก็คาดว่าคนนี้นี่แหละน่าจะคือนางสาวขวัญ
เป็นตัวจริงที่หลอกยืมเงิน
ก็เลยเอาหลักฐานนี้ไปยื่นให้กับตำรวจสพเมืองจันทบุรี
แต่อย่าลืมนะตอนที่คุยกันในไลน์เนี่ยไม่ใช่ภาพนี้เลยนะจ๊ะ
เป็นผู้หญิงหน้าตาสวยเลยแล้วได้คุยกันด้วยนะ
โทรศัพท์คุยกันด้วยนะนัทบอกว่าที่ผมใจอ่อน
เพราะว่าคุยกันแล้วปลายสายเสียงหวาน

เดี๋ยวนี้หน้ากับเสียงมันไม่เหมือนกันนะคะ

บอกว่าตอนแรกผมก็เชื่อว่าเป็นคนเดียวกันจริง
เพราะว่าหลังจากที่มีการทวงถามเรื่องเงินจนบล็อกการติดต่อ
มีเบอร์โทรศัพท์แปลกโทรเข้ามานะ
แต่ตอนนั้นผมไม่ได้รับสายพยายามจะติดต่อกลับไป

ก็เลยเอาหมายเลขโทรศัพท์นี้ไปตรวจสอบข้อมูลกับทางศูนย์บริการ
แล้วก็พบว่าชื่อของเจ้าของเบอร์โทรศัพท์
คือชื่อของนางพยาวโพเย็นอายุ ห้าสิบแปด ปี
ซึ่งก็ตรงกับชื่อเจ้าของบัญชีที่นางสาวขวัญบอกว่าให้ผมโอนเงินไปให้
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้รับข้อมูลจากเพจ หนึ่งสองสาม คนดีมีน้ำใจด้วยนะคะ
ว่านางพยาวโพเย็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
คือแม่ของนางนันนลินคนนี้
เพราะว่าทั้งคู่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเขตจอมทอง
แล้วก็นางนันนรินเนี่ยมีหมายจับของสารแขวงดุสิต
ท้องที่สถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง คดีช่อโกง

เคยทำมาแล้วอันนี้คือเมื่อปี๕๙
เอาเดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะคะ
ผมบอกว่าผมมีเงินหมดแล้วนะครับเนี่ยแล้วเขาก็ยิงมาเนี่ยผม

เป็นรูปหน้าเขาอะครับ ชื่อนามสกุลเขาที่ผมโอนไปครั้งแรกครับ และชื่อแม่เขาอะครับแบบแบบพะเยาโพเย็นมันมีสองคนนะครับเพราะ คนคนแรกอายุแปดสิบสองแต่แม่เขาอายุห้าสิบแปดครับอ๋อ อ๋อ
เนี่ยคุณผู้ชมพอตำรวจได้รับหลักฐานแล้วเนี่ย
ก็จะตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะประสานไปที่สภ.ท้องที่
จะไปตรวจสอบพฤติกรรมการถอนเงินจากธนาคารที่มีการโอนไป
แล้วเดี๋ยวจะเรียกตัวนางนันนาลินมาสอบปากคำ

ว่าเคยทำความผิดเกี่ยวกับการช่อกงลักษณะนี้จริงหรือเปล่า
จะได้มาประกอบสำนวนคดีต่อไป
เพราะว่าทางผู้สื่อข่าวเองเขาก็มีการตามไปหาถึงที่บ้านเลยนะ
ปรากฏว่าตอนไปที่บ้านไปเจอญาติ
ญาติเขาบอกว่าเนี่ยคนคนนี้เขาเคยเหมือนกับ
เขาเคยเอาเงินของแม่แล้วก็หนีออกจากบ้านตั้งแต่ป สี่
แล้วแม่เขามีอาการทางจิตที่จะต้องไปรักษาอยู่
แล้วพอลูกเนี่ยก็คือคนนี้ออกไปเนี่ยนะ
ก็โอนเงินมาให้แม่สองร้อยบ้างสามร้อยบ้างแต่ไม่เคยมาดูแลแม่เลย
ครับนะฮะเรื่องนี้มันก็กลายเป็นอุทาหรณ์นะ
สำหรับคนที่จะไปคุยกันกับอีกคนนึงในโซเชียล
คุยกันสองวันแล้วโอนเงินให้เขาเนี่ยมันก็ต้องคิดก่อน
ต้องเจอตัวก่อนต้องไว้ใจถึงขนาดที่แบบระดับหนึ่ง
หรือถ้าจะให้ก็อย่าไปคิดเลยว่าจะได้คืนหรือเปล่า

นี่คุณรู้จักดิฉันแล้วเห็นหน้าดิฉันแล้วดิฉันขอให้โอนเงินให้คุณยอมไหมคะ